ดูความคืบหน้าคดีสังหารน้องฟอสน้องสปาย
แน่นอนว่าผู้ต้องหาคนสำคัญเป็นทั้งคนบงการและคนลงมือฆ่า

ตกลงนะครับชัดเจนว่าเราจะได้รับตัว
แล้วก็นำกลับมาดำเนินคดีวันอังคารที่จะถึงนี้

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเส้นทางการรับตัวเสียอ้วนเข้ามาเนี่ย
จะไปที่ไหนยังไงต่อก่อนจะไปที่
จังหวัดชนบุรีซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับ
วันนี้ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ

อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ชุดสืบสวนปราบรามตมสะแก้วได้เข้าตรวจความเรียบร้อย
เพื่อเตรียมรับตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีฆ่าน้องฟอสน้องสปาย
ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังจากที่นายปัญญาหลบหนีไปที่ประเทศกัมพูชากำลังจะข้ามไปเวียดนาม
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาจับตัวไว้ได้ที่จังหวัดเปรยเวงนะครับ

ขณะเดินทางหลบหนีจะข้ามไปอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจับได้ก่อนนะครับ
โดยทางกัมพูชาก็ดำเนินคดีต่าง
ฐานหลบหนีเข้าเมืองความมั่นคงอะไรพวกนี้นะครับ
และจะส่งตัวให้กับประเทศไทยมาดำเนินคดีต่อ
ตามกฎหมายของไทยตามคดีของไทยที่มีอยู่ในวันพรุ่งนี้
สำหรับการรับตัวเสียอ้วนตามแผนในการรักษาความปลอดภัยในการรับตัวนะครับ
หลังจากที่เราได้ตัวเสียอ้วนมาจากทางตมของกัมพูชาแล้ว
จะส่งมอบตัวกันที่ด่านตมปลอยเปรตประเทศกัมพูชา
เจ้าหน้าที่ของไทยที่เป็นทีมเฉพาะกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มารับตัวเสียอ้วนแล้วก็เดินทางโดยรถยนต์
จากด่านพรมแดนปลอยเปรต ไปตามเส้นทางถนนสุวรรณสอน
เข้าตัวอำเภออรัญญประเทศนะครับ แล้วก็พาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะไปจอดรออยู่ที่ลานจอด
ลิคอปเตอร์ภายในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสอง
ตำบลบ้านใหม่หนองไซอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ที่ขึ้นฮอเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวเสียอ้วน
เข้ามาที่กรุงเทพก่อนนะครับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวคดีนี้ก่อนหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็คงจะนำตัวต่อมาที่จังหวัดชนบุรีนะฮะที่สพนาจอมเทียน
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุเพราะว่าต้องดำเนินคดีต่อ
เรื่องของการสอบปากคำเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ